เมาเหล้าเป็นจ่าทหารบกคุณผู้ชมขับรถเก่งไปไม่รู้ยังไงฮะ
ชนร้านนวดเพื่อสุขภาพแล้วก็ชนต่อไปที่ร้านขายอาหารตามสั่ง
มีคนตายและมีคนเจ็บหลายรายทีเดียวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยครับ
พุ่งมายังไงครับเห็นไหมคนขายของสองคนโชคดีที่เขาอยู่ใน
ลุกแทบไม่ทันนะ อืมแต่ตรงหน้ารถเนี่ยมีคนอยู่บนรถจักรยานยนต์
โดนอัดเต็มแรงแล้วคนนั้นก็เสียชีวิตคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่รถเก่งคันนี้พุ่งเข้าไปชนร้านนวดอโนไทย
เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพ นะครับ นะฮะซึ่งอยู่ที่บนถนนสายปลาจีน
ธานีมุ่งหน้าศาลนเรสวน หมู่แปดตำบลบ้านพระอำเภอเมือง
ปราจีนบุรีเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายราย
นะครับเห็นผู้หญิงที่โดนกระแทกเนี่ยเธอเดินออกไปแล้ว อืม
แล้วรถเนี่ยสวนชนเข้าไปนะฮะในจุดเกิดเหตุเป็นรถนิสันซันนี่สีเขียว
ทะเบียนกไก่กไก่เจ็ดสามแปดเก้าฉะเชิงเทรา มีจ่าสิบโทชูศักดิ์ฤทธิ์เจริญสังกัดกองร้อย
ลาดตะเวนระยะไกลเป็นคนขับ ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดง
มาก่อนทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังเจ็ดเก้าหนึ่งสองปราจีนบุรี
ทำให้นางธัญพรพามรุ่งอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นคนขี่กระเด็นเข้าไปอยู่ในร้านนวด
อืมบาดเจ็บสาหัสแล้วรถเก่งคันนี้นะ
ยังเสียหลักไปชนกับร้านอาหารตามสั่งที่เห็นนั่นแหละค่ะนะฮะ
จากความแรงของรถพุ่งชนไปในร้านนวดซึ่งในจุดเกิดเหตุ
มีรถกระบะเชฟโรเลสสีดำทะเบียนบ่อใบไม้
บใบไม้หกเก้าเก้าเก้าปราจีนบุรี
ถูกชนอยู่ข้างซ้ายก็เสียหายไปด้วย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างทางเสียหายอีกสองคัน
แต่ภาพที่เห็นน่าสะลดใจมาก
เพราะว่าที่หน้าร้านสะดวกซื้อไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
นางสาวสุมนทาปู่ศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอไปซื้อของเธอทำงานเป็นพนักงานราชการสำนักงานสหกร

นอนเสียชีวิตตรงนี้นี่เลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน
ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เราให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงคนขับซึ่งเป็นจ่าทหารคนนี้หน่อย มาจากทางไหนครับเนี่ย มาจากโรงพยาบาล โรงพยาบาลเต็มเปียบเลยนะ แล้วจะไปไหนครับไปโรงพยาบาลไปไหนต่อ เข้าบ้านบ้านอยู่ไหนครับ แล้วมายังไงพี่ถึงเป็นอย่างเงี้ยครับ

มาจากโรงพยาบาลจะไปบ้านอะไรแบบนี้นะ
เมามาแล้วครับนะนี่ภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คือจากการสอบสวนทราบว่ารถเก่งคันนี้
ขับมาจากตัวเมืองปราจีนบุรีด้วยความเร็วค่อนข้างสูงครับ
มุ่งหน้าที่สี่แยกสารสมเด็จพระเลสวน
เมื่อขับรถมาถึงที่บริเวณที่เกิดเหตุ
เสียหลักพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
ที่ขับมาอยู่ริมถนน
แล้วก็เสียหลักวิ่งไปชนกับรถกระบะเชฟโรเล็ต
และรถจักรยานยนต์อีกสองคันที่จอดอยู่ข้างทาง
ก่อนจะวิ่งปรีเข้าไปชนที่ร้านค้าที่แม่ค้าเขานั่งขายของกันอยู่

นะครับแล้วก็พุ่งชนคนที่อยู่ตรงนั้นอีก

ตำรวจเองก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักแล้วก็
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ชนคนเจ็บคนตายเสียหายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ